แต่ละคนนี่ไปล่าแสงเหนือกันเพียบเลย นะคะ มีแฮชแท็กด้วยจะออกไปแตะขอบฟ้า เรื่องนี้เนี่ยมันกลายมาเป็นประเด็นนะคะ ทำไม คำนี้มันเป็นยังไง
โดยที่คนที่เป็นประเด็นก็คืออดีตแอร์สาวที่มีการออกไปเที่ยวสถานที่เที่ยวต่างๆ แล้วก็ถ่ายรูปอัพลงโซเชียลนั่นเองค่ะ
ทีนี้มันเป็นประเด็นว่าเธอเนี่ยตัดต่อภาพล่าสุดเนี่ยนะคะเธอก็ออกมายอมรับว่าบางรูปเนี่ยตัดต่อ
แต่ก็หลายสถานที่นะที่เธอไปเที่ยวจริง

ภาพนี้แหละคือภาพที่กลายมาเป็นประเด็นนะคะ
หลังจากที่อดีตแอร์โฮสเตสสาวรายหนึ่งเนี่ยคุณลูกตาลโพสต์ภาพคู่กับแสงเหนือ
ก่อนที่จะถูกชาวเน็ตจับผิดว่าเป็นภาพตัดต่อ
ทีนี้ก็ส่งผลให้คุณลูกตาลถูกขุดคุยภาพอื่นเพิ่มเติม
แล้วก็พบว่าอ้าวจริงไม่ใช่แค่ภาพนี้นี่

แต่เมื่อกี้นี่คือตัดต่อเข้ามา ใช่
ทีนี้อย่าเพิ่งว่าอะไรนะเดี๋ยวมาฟังรายละเอียดกัน
คือล่าสุดคุณลูกตาลอดีตแอร์โฮสเตสสาวสวย
ก็ออกมาบอกนะคะ
ปัจจุบันนี้เธอพักอาศัยอยู่กับแฟนหนุ่มที่แคนาดา
ก็เปิดเผยกับทีมข่าวเกี่ยวกับกระแสดราม่าดังกล่าว

เธอเป็นแอร์ แล้วตอนนี้เธอก็ลาออกไปแล้วนะคะ
เธอเล่าให้ฟังภาพที่เป็นประเด็นคือภาพแสงเหนือ
คือเกิดจากที่เธอไปบอกกับแฟนนุ่มบอกว่าอยากไปดูแสงเหนือจังเลย
ทีนี้แฟนเอาใจไงก็เลยไปตัดต่อให้
แล้วก็ส่งภาพที่เธออยู่กับแสงเหนือมา
แล้วก็บอกว่านี่ไงเธอไปแล้วได้ไปแล้ว
ก็เลยเอาภาพนี้มาโพสต์พร้อมกับแคปชั่น
มีการบรรยายเป็นภาษาอังกฤษตามสไตล์ของเธอล่ะค่ะ

แล้วแฟนที่ติดตามเธออยู่เนี่ยแฟนมีเยอะมากเลย

เพราะว่าหลายข้อความหยาบคายเกินกว่าที่เธอจะรับได้

แต่เธอก็บอกนะคะบอกว่าเธอไม่ใช่บล็อกเกอร์นะ

แล้วก็เพิ่งลาออกจากงานเมื่อสามเดือนที่แล้ว
ทีนี้ตลอดเวลาการทำงานที่ผ่านมา
ก็ไปเที่ยวตามสถานที่ต่างทั่วโลก

มีสิทธิ์ที่จะซื้อตัวเครื่องบินในราคาพิเศษอยู่แล้ว
สำหรับภาพบนเครื่องบินบางรูป
ที่มีการถูกตั้งข้อสงสัยว่าตัดต่อหรือเปล่านั้น

บอกว่าเป็นภาพที่ทางสายการบินทำมาให้
เพราะว่าเธอถูกคัดเลือกเป็นหนึ่งในหก
ซึ่งตัวเธอไม่ได้ตัดต่ออย่างที่ชาวเน็ต

แต่ถ้าเป็นคลิปนี้ไม่ตัดต่อนะคลิปนี้ไปจริง
ใช่ค่ะ ส่วนรูปภาพบางรูปที่ถูกชาวเน็ตจับผิดครับ

คุณลูกตานก็ยอมรับบอกว่ามีนะมีตัดต่อ
เพราะว่าเมื่อไปถึงจุดนั้นแล้ว

แล้วเธอก็ไม่ได้คำนึงถึงเรื่องของลิขสิทธิ์อะไร
เพราะว่าเธอบอกว่าไม่ได้เอาไปใช้เชิงพาณิชย์นี่
สำหรับกรณีอีกกรณีหนึ่งคุณ

คุณลูกตาลชี้แจงว่า ใช่ค่ะ คุณลูกตาลบอกว่า รูปนี้รูปนี้ฮะ
อันนี้เป็นภาพที่ทางสนามที่ทางเมืองบาเซโลน่า
เขามีจุดบริการถ่ายภาพให้กับนักท่องเที่ยว

คือเขาบอกว่าลักษณะให้เธอไปยืนถ่ายคู่กับนักเตะคนดัง

มันมีเหมือนเป็นม็อกอัพเป็นอะไรที่แบบ
มาเป็นสแตน เหมือนเวลาเราไปเที่ยวไหน
ก็จะมีจุดถ่ายภาพแบบนี้นะฮะที่ทางสถานที่เขาจัดไว้
เพราะว่านี้ดูสีได้ดูสีของผิวดูสีของแสงดูแสงต่างดูมิติต่างได้
แล้วเธอก็ทิ้งท้ายไว้ด้วยบอกว่าตัวเธอไม่ได้ไปฆ่าใคร
แต่ทำไมกลับมีผู้คนมากหน้าหลายตาเหลือเกิน
ส่งข้อความมาต่อว่าอย่างรุนแรง
ก็เลยฝากถึงผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตในไทยค่ะ
ตระหนักถึงการกลั่นแกล้งซ้ำเติมบนโลกออนไลน์ด้วย
เพราะว่าที่แคนาดาเคยมีเด็กคนนึงโดนกลั่นแกล้งในลักษณะนี้
จนถึงขั้นฆ่าตัวตายก็มีมาแล้ว
สถานที่ที่เธอไปจริงก็มีถ่ายคลิปออกมาแบบนี้
แต่ว่าภาพไงคุณบางทีคนที่ดูเทคนิคการถ่ายภาพ
เขาก็จะรู้ภาพบางภาพเหมือนสติ๊กเกอร์ถูกป่ะ

เราจะไม่เห็นตัวเราไปยืนเหยียบอยู่ในสถานที่

แต่ว่าเรื่องที่เป็นประเด็นนี้มันเป็นเรื่องของลิขสิทธิ์ด้วยไง
มาตัดต่อมาผ่านกระบวนการต่าง
หรือถ้าเกิดว่าเขามีลายน้ำของเขาอยู่แล้ว
ถ้าเกิดเรามาลบออกมันผิดไหม
แล้วก็ณตอนนี้มีแอปพลิเคชัน

คือทุกคนไปเที่ยวไปล่าแสงเหนือได้หมดเลย
เข้าไปโหลดแล้วก็ปรับสีปรับแสง

เทคโนโลยีมันก็ทำให้เราทำอะไรได้ง่ายขึ้น
ทำดีก็ดีไปถ้าทำไม่ถูกมันก็เป็นดับสังคม
คือคนตรวจสอบได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ